งานนี้ก็มีมันเหมือนกันเพราะว่ามันคือโรตีมะพร้าวอ่อน
ทั้งหวานทั้งมันเลยล่ะคุณผู้ชม พากันไปที่ร้านพรศรีโรตีมะพร้าวอ่อนนะคะ
อยู่ที่ถนนเศรษฐกิจก่อนทางเข้าที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาศกประมาณสักร้อยเมตร
ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี มามาดูการทำเมนูโรตีมะพร้าวอ่อนกันหน่อย ครับ
วิธีการคือเขาจะขูดมะพร้าวอ่อนจากลูกนะเนี่ยแบบนี้เลยเอาไปผสมในไข่ไก่
จากนั้นก็นำไปเทใส่แป้งโรตีสูตรของทางร้าน ละเลงให้มันทั่วแผ่นเลยนะคะ
ขึงแผ่นโรตีมันตึงเสร็จแล้วยังไงต่อเอาแผ่นโรตีนั่นแหละไปทอด
ทอดให้กรอบเสร็จแล้วเอามาตัดเป็นแผ่นเป็นชิ้นเล็กแบบนี้นะคะ
สุดท้ายตอนเสิร์ฟเนี่ยนี่เอาตักเข้าไปในลูกมะพร้าว
แล้วสุดท้ายนะคะจะโปะด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนอีกทีหนึ่งแต่งให้สวยงาม
มะพร้าวแบบเนี้ยค่ะ โอ้น่าสนใจ ไปคุยกับเจ้าของร้านค่ะคุณพรศรีหนูยาวอายุสี่สิบสี่ โอ้ อืม

เนื้อมะพร้าวอ่อนมาผสมกับโรตีมันซะเลย
กลายเป็นโรตีมะพร้าวอ่อนแบบนี้นี่เองค่ะ
จริงนะคุณชนะเขาก็ชอบกินเหมือนกัน

ผมชอบกินย่าอ่อน
กินแล้วมันดีมีไฟเบอร์

เช้าเอามาล้างหน้าอย่างเดียวเฮ้ยจะบ้าแล้วมันคนตาย

แต่มะพร้าวอ่อนเนี่ยรสชาติก็ดีเหมือนกันนะ

ยังมีโรตีมะพร้าวอ่อนเติมข้าวโพด

ฉันชอบใส่ลูกชิดก็ได้นะน้องใบตอง
หรือใครชอบฝอยทองก็บอกเลยค่ะ

โรตีโรตีทานเช้าก็ได้

ทานตอนเย็นแบบอร่อยแน่น

จริงแล้วก็คือเป็นเมนูที่แบบน่าทาน
แล้วลองไปปรับใช้กันดูได้สร้างเมนูใหม่